มันใกล้วันขึ้นปีใหม่ของไทย แล้ววันนี้ก็หลายคนก็ ก็สนุกสนานมีความสุข
คริสต์มาสกับเขาไปด้วยใช่ไหม อันนี้ทางรัฐบาลโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานหลักในเรื่องของการด้านความมั่นคง
ที่มีความใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด เพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับ
การดูแลเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันออกไปใช่ไหม
ประชาชนแต่ละกลุ่มแต่ละฝ่ายสิ่งสำคัญที่สุดคือเขาจำเป็นต้องรักษา
กฎหมายใช่ไหมเมื่อเขาจำเป็นต้องรักษากฎหมายที่กำหนดไว้
อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลหรือสำนักงานชาติให้สำนักงานชาติ
ฝ่ายความวัฒนธรรมเนี่ยก็คือในเมื่อเราใช้กฎหมาย
แล้วก็ใช้กฎหมายให้มันโปร่งใส ให้มันสุจริตและก็เป็นธรรม
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เราก็ใช้อะไร โดยวิธีการนำในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามา
เห็นได้ว่าทุกอย่างตั้งแต่ด่านตรวจจุดสกัด
ตั้งแต่การดูแลบ้าน การใช้แอปพลิเคชันนะ
ไม่งั้นมันก็ต่างคนต่างก็มีปัญหาด้วยกันซึ่งกันและกัน

คือไม่ชอบชอบทำอะไรที่มันตามใจตัวเองจนมากเกินไป
หลายอย่างมันก็มีการผ่อนผันกันอยู่แล้วนะตำรวจเขามีวิจารณญาณในการจะดู
แต่ถ้ามันผิดกฎหมายจริงๆที่มันเดือดร้อนคนอื่นเนี่ย

ก็ถือกฎหมายทุกตัวก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

การทำงานมันจะมีขั้นมีตอนตามลำดับลงมานะครับ
สิ่งสำคัญที่สุดที่เราคาดหวังก็คือทำยังไง

นะประชาชนจะได้รับสิทธิในการดูแลอย่างเท่าเทียม
ขณะเดียวกันผู้ได้รับการดูแลก็คือประชาชนก็ต้องร่วมมือ

ถ้าร่วมมือปฏิบัติตามระเบียบกติกาต่างๆทั้งหมดมันก็ไม่มีปัญหานะ
ถ้าไม่อยากจะถูกตรวจอะไรนะตรวจ แอลกอฮอล์
ก็อย่ากินแล้วมันเกินเนี่ยใช่ไหม
กินแล้วเกินมันก็ถูกตรวจมันก็มีปัญหา
แล้วบอกว่าไม่เมาถึงเวลาไม่เมา
เนี่ยไม่ใช่ เพราะฉะนั้นตำรวจเขาต้องทำหน้าที่
ก็ไม่อยากให้ทุกคนตื่นตนกอะนะแต่ทุกคนต้องเฝ้าระวังตัวเอง

แรงงานต่างด้าวเขาด้วยนะไม่ใช่ไปรังเกียจรังงอนเขา
ว่าที่ผ่านมาก็ถือว่าเขามีส่วนในการพัฒนาประเทศเราเหมือนกัน

ซึ่งคนไทยไม่ทำเข้าใจไหม
ถ้าเมื่อไหร่คนไทยทำเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเนี่ย
ก็คงไม่ต้องใช้แรงงานต่างด้าวหรอก

ถ้าพัฒนาใครจะอยากมาอยู่ต่างต่างต่างแดนต่างพื้นที่ล่ะ

เมื่อวันนั้นเราจะเดือดร้อนหรือเปล่า
เมื่อวานก็ได้ติดตามข่าวในเรื่องของการจัดพื้นที่ในการที่ดูแลแรงงานต่างด้าวใช่ไหม
คนในพื้นที่ก็ต่อต้านอีกแล้วจะทำยังไงเนี่ย
เพราะฉะนั้นก็ขอขอคนไทยเนี่ยนะไม่เคยแรงน้ำใจนะ
ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันลองคิดกันดูใหม่ที่ว่า
เอ๊ะถ้ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นมาแล้วไม่ให้ทำไม่ให้แก้ตรงนี้
และเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งในเรื่องของ ขาดแคลนแรงงานทั้งในเรื่อง
ขาดแคลนแรงงานทั้งในเรื่องสถานการณ์โควิดที่ควบคุม
อยู่ในพื้นที่หาพื้นที่ไม่ได้เนี่ยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น

ก็ขอบคุณบรรดาคนไทยหลายๆคนก็แสดงน้ำใจไมตรีที่
ปัญหาคือพื้นที่ควบคุมชาวบ้านไม่ยอมเข้าไปอีก

เราต้องเชื่อมั่นในระบบในเรื่องว่าจะควบคุมได้อย่างไร
ไม่ใช่บอกว่าเอ้มันระบาดนี่เลยไม่ไว้ใจไม่ใช่มันคนละเรื่องกันนะ

มันตั้งเขาเรียกไงพื้นที่ควบคุมไม่ใช่พื้นที่ทั่วไป
เขาจะมีมาตรการในการดูแลเป็นพิเศษอยู่แล้วล่ะ
ถ้ามีปัญหามันก็ต้องเกิดปัญหาโดยรวมกับทุกคนนั่นแหละ
รัฐบาลก็มีปัญหา แรงงานก็มีปัญหา
เราต้องการที่จะตรวจสอบคัดกรองแรงงานให้ได้โดยเร็ว เพื่อจะกลับเข้าสู่ระบบการทำงาน เพราะโรงงานมันก็ขาดแคลนแรงงานอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ ลองช่วยกันคิดในภาพรวมนิดหน่อยนะฝากคนไทยคิดไปด้วยกัน แต่ไงก็ตามก็แล้วแต่ท่านเพราะท่านเป็นประชาชน นะ แต่ผมคิดแบบในเชิง ของรัฐบาลในนามของรัฐบาล
หารให้ได้ ก็หวังว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยโดยเร็วนะ
ก็ขอบคุณทุกคนให้มีความสุขแล้วกัน วันนี้ใคร
จะฉลองคริสต์มาสต่อก็ก็ตามสมควรก็ระวังด่านตรวจ
หน่อยก็แล้วกันเนาะอืมใช่ไหมตรวจแอลกอฮอล์อะไรพวกเนี้ย
อันตรายตัวเองทั้งนั้นไอ้คนตรวจเขาไม่ได้เสี่ยงด้วย
ไอ้คนไปขับรถเสี่ยงเข้าใจไหม พระเจ้าอะไรก็ช่วยไม่ได้
เราขับเร็วๆอะกินเหล้าอะนะ โอเคนะ ขอบคุณจ้ะทุกคน

ให้ประเทศชาติประชาชนเรามีความสุขนะ มีการพัฒนาไปสู่

ที่สองให้ประชาชนทุกคนมีความสุข
ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
มีชีวิตความเป็นอยู่
คุณภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมหลายๆเท่า
สิ่งเหล่านี้มันต้องอาศัยการพัฒนาตามห่วงระยะเวลาที่กำหนด
เพราะฉะนั้นปีนี้ถ้าย้อนกลับไปดูหลายๆปีที่ผ่านมา
อาจจะมองว่าเราเราเจริญโตได้ช้า
ตรงนี้ก็ต้องไปพัฒนาตัวเองเพิ่มขีดว่าตัวเอง

ความเท่าเทียมของโอกาส สิ่งเหล่านี้จะทำให้ทุกคนถ้าเข้าถึงโอกาสนี้ทุกคนก็จะมีโอกาสที่มีได้สูงขึ้น
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันคิด ถ้าคิดแบบเดิมไม่ได้ คิดแบบเดิมอะอ้าวถ้าถ้าทำเกษตรต้องได้
เงินจากรัฐบาลเท่านี้เท่านั้นท่านต้องพัฒนาตัวเองไปด้วย
รัฐบาลดูแลอย่างนี้ต่อไป มันจะมีปัญหาในวันหน้าเรื่องงบประมาณในภาพรวมนะจ๊ะ
ที่สำคัญที่สุดคืออยากให้คนไทยเนี่ย มีความสุขมากยิ่งขึ้น มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ไม่แร้นแค้น โดยเฉพาะยิ่งเกษตรกร เกษตรกรรม
นะวันนี้ก็อยากให้ประเทศไทยเนี่ยมีรายได้สูงขึ้นจากทุกภาคส่วน
ส่งออกการค้าการลงทุนเทคโนโลยีดิจิทัลอะไรต่างออนไลน์
นะไม่เพราะว่าถ้ารู้แล้วว่าคนที่มีรายได้น้อยจะอยู่ในกิจกรรม
เพียงพอแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเราต้องแยกแยะคนของแต่ละ คนของคนไทยเนี่ยเป็นกลุ่มๆเป็นไป ใน
ในเชิงที่จะไปพัฒนาอย่างไรรัฐบาลคิดแบบนี้นะจ๊ะต้องช่วยกันนั่นแหละ
ก็ผมขอของขวัญจากท่านก็คือขอความร่วมมืออย่างเดียว

แล้วก็ศึกษาว่ารัฐบาลทำอะไรอยู่ ก็ขออย่าไปคิดว่าเอ๊ะตัวเองยังไม่ได้
ตัวเองยังไม่ได้แต่อย่างอื่นมันได้แล้ว ก็ต้องไปดูไอ้ที่ได้กับที่ยังไม่ได้
แล้วมันจะมาถึงตัวเราได้อย่างไร นั่นแหละคือต้องช่วยผมคิดเข้าใจ
การแก้ปัญหาความยากจน สิ่งที่แก้ได้มากที่สุดแก้ที่ตัวเราเอง
และรัฐบาลช่วย มันจะสำเร็จทุกอย่างอะจ๊ะ นะ ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอให้มีความสุขของขวัญทุกกระทรวงก็มีให้อยู่แล้วเยอะแยะ